แต่ว่าประเด็นแรกที่เราต้องพูดคุยกันก็คือด้วยความเป็นห่วงพี่น้องภาคใต้
เพราะว่าฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ปีใหม่นะคุณ
ตกหนักต่อเนื่องมีฝนสะสม
กลัวระวังน้ำท่วมฉับพันธ์น้ำป่าไหลหลาก
วันนี้นายยกรัฐมนตรีจะเดินทางลงพื้นที่นราธิวาสด้วย
เพราะว่าไปช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัยด้วย
ดังนั้นตรวจสอบกันหน่อยนะฮะสถานการณ์ในพื้นที่ต่างเป็นยังไงนะครับ
เราไปดูกันที่ภาพรวมกันก่อน
ไปที่นครศรีธรรมราชนะครับที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชถนนราชดำเนิน
เกิดน้ำท่วมบริเวณหน้าโรงพยาบาลระดับน้ำสูงห้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งที่ผ่านมานะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกแบบนี้คุณ
ปีมาแล้วไม่เคยเห็นเลยนะว่าเกิดน้ำท่วมหนักขนาดนี้
ที่หน้าโรงพยาบาลตรงจุดนี้
เจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการป้องกันได้เพียงนำกระสอบทรายแล้วก็ผ้าเต็นท์เนี่ย
ไปวางขวางกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเข้าสู่ประตูของโรงพยาบาล
และป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าภายใน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำภายในโรงพยาบาล

โดยโรงพยาบาลก็ยังเปิดให้บริการตามปกติอยู่นะครับ
ส่วนเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชค่ะระดับน้ำก็สูงขึ้น
มากกว่าเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะก็คือเดือนที่แล้วนี่แหละ ครับ
โดยเฉพาะในชุมชนบ่อทรัพย์ ชุมชนศรีทวี ชุมชนสารีบุตร

ตอนนี้น้ำสูงกว่าสองเมตรแล้วคือท่วมหัวแล้วนะคะ
การใช้ชีวิตของประชาชนก็ต้องใช้เรือแทนรถ
ต้องอบพยพประชาชนออกมานอกพื้นที่
ส่วนโรงเรียนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงาน
การประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง
ประกาศปิดการเรียนการสอนวันนี้แล้วค่ะ
อีกพื้นที่ที่หนักต่อเนื่องนะครับ
ก็คือที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละครับ
ทหารได้ลงตรวจสอบปริมาณน้ำที่ไหลทะลักเข้าพื้นที่
เพื่อหาแนวทางในการป้องกันและให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน
ซึ่งเผชิญอุทธกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปี
โดยนางสาวจันฉายเทียมดวงแก้วป้องกันท้องถิ่นอำเภอชะอวด
เมื่อวานเราสัมภาษณ์คุณจันฉาย

ว่ายังทำงานกันอยู่ในการช่วยเหลือดูแลประชาชนกันอยู่หรือเปล่า
เท่าที่ฟังเสียงนะค่อนข้างจะมีความกังวล

และการเข้าถึงประชาชนค่อนข้างจะยาก
เพราะว่าน้ำท่วมสูงบางบ้านน้ำท่วมมิดหลังคาชั้นสองแล้ว

เมื่อวานนี้รอทางผู้ว่าสั่งการแล้วก็เดินทางเข้าพื้นที่กันเต็มที่นะครับ
โดยบอกว่าได้ร่วมมือกับทางอำเภอ
เร่งช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทธกภัยทั้ง สิบเอ็ด ตำบล แปดสิบเจ็ด หมู่บ้าน
เมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ที่ติดอยู่ในพื้นที่

หลายครอบครัวแล้วก็ยังขาดแคลนเครื่องยางชีพด้วย
แต่ก็ได้พยายามช่วยเหลือทุกวิถีทางแล้วนะครับ
ด้านนายจำเรินทิพยพงธาดา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ลงพื้นที่ประสบภัยค่ะ
ที่อำเภอพระพรมแล้วก็อำเภอชะอวดติดตามสถานการณ์

จัดหารถขนาดใหญ่และเรือหางยาว

เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยด้วย

เกิดน้ำบ่าท่วมย่านธุรกิจในตัวเมืองพัทธลุงในช่วงกลางดึก
ในขณะที่ถนนสายพัทธลุงตรังถูกตัดขาดอีกครั้ง
เช่นเดียวกับถนนฝั่งขาล่องสายเอเชียพัทธลุงหาดใหญ่
บางช่วงจมใต้น้ำนะ
หลังฝนตกต่อเนื่องกันมาสี่ชั่วโมง
ปริมาณน้ำฝนวัดได้เกือบสองร้อยมิลลิเมตร
บางพื้นที่คุณเมื่อวานสัมภาษณ์ทางทางปพทางชนประธาน
บอกว่าฝนตกบางพื้นที่ สามร้อย มิลลิเมตร
สามร้อยนี่เยอะมากนะคะ หนักมากนะครับจริง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็หนักแล้วนะฮะ
แล้วก็ในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ตก สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ยืนยันไม่ได้เกิดสภาวะภูเขาพังถล่ม
ในพื้นที่อำเภอศรีนครินตามที่เป็นข่าวลือครับ
ไปดูกันที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีค่ะ
น้ำเนี่ยล้นทะลักจากพลุเฉวงไหลเข้าท่วมถนนสายเลียบชายหาดเฉวง
ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ย่านเศรษฐกิจสำคัญของเกาะสมุย
เมื่อวานนี้ ผู้ประกอบการก็ต้องเร่งเก็บของขึ้นบนที่สูง

ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้าออกโรงแรมที่พัก
ก็ทุลักทุเลกันนะคะต้องเดินลุยน้ำกัน
ไปดูอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่บ้านบ่อน้ำร้อนหมู่ห้าตำบลกรูด
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ผู้ป่วยคนเท่าคนแก่นะครับผู้สูงอายุเด็กค่อนข้างจะลำบาก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพผู้ป่วยเด็กและผู้สูงอายุขึ้น
อยู่บนรถเพื่ออาศัยไปชั่วคราวก่อน
อาศัยบนรถคุณ คือพื้นถนนเนี่ยธรรมดาเนี่ยชาวบ้านเขาจะหนีน้ำท่วม
จากบ้านของเขาขึ้นมาสู่พื้นถนนนะครับซึ่งอาจจะเป็นที่สูง
ปรากฏว่าพื้นถนนก็น้ำท่วมไม่สามารถกางเต็นต์พักได้นะครับ
ก็ต้องให้ขึ้นมาอยู่บนรถบรรทุกพักอาศัย
เพราะว่าตอนนี้น้ำในพื้นที่ทะลักเข้าท่วมอย่างหนักแล้วนะครับ
แล้วก็เห็นภาพสะพานขาดถนนขาดหลายแห่งนะครับ
คือต้องบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้ง
ที่เป็นวิกฤตของภาคใต้จริงนะคะ